พี่มาม่าเท่าไหร่ สามร้อย

ใช่

แพงเพราะมันสามห่อ สามห่อ

บาท ห่อละสิบสอง อ่าห่อสิบสองเท่าไหร่
สองสามสามสิบหกมันถัดมาจากอะไรอะ
ดาวอังคารดาวอังคารมันเลยเสียค่าขนส่งแพงหน่อย
นี่พี่เขาถามเลยนะว่าไอ้ต้นทุนมันเท่าไหร่กัน
ห่อหนึ่งจะ สักเท่าไหร่กันเออ นี่ที่ไหนร้านอะไรนะ ใช่

แต่ว่ามันไม่ใช่ร้านอาหารทั่วไปมันเป็นร้านคาราโอเกะ
เข้าใจแล้ว ทำไมพี่เข้าใจ ทำไมพี่เข้าใจอะ
เจ็บมาเยอะ อันนี้คือนี่ขนาดเป็นร้านคาราโอเกะแบบดูแล้วนะ
เป็นร้านคาราโอเกะแบบว่าคาราโอเกะห้องแถวอะคาราโอเกะห้องแถวอะ
แล้วร้านคาราโอเกะเขาผัดจากอะไรเขาใช้เอาไมค์มาผัดเหรอ?
ไม่คือ เออนะมันแพงอะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเอาเอาข่าวนี้ก่อน

บอกว่าผัดหมี่กึ่งจานละสามร้อยที่คุณผู้ชมเห็นมีอะไร
ไข่ ผักบุ้ง ดอมแต่ไม่มีเนื้อสัตว์เลย โอ้แต่ก็เยอะอยู่นะ
มันไม่ได้มีแบบเครื่องเคราวแบบอลังการพวกแบบว่าหมูหมึกกุ้งไม่มี นี่
นี่ผักผักบุ้งเนี่ยเอามือเอามือตัดเอานะไม่ใช่เอาเอามีดหั่นดูได้ยาวอะ

นี่แหละคือเขาบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นไง
คือผัดอย่างเดียวมันก็แพงแล้วน้ำอารมณ์ขวดใหญ่

เจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการหาเรื่องร้านนะ
เจ้าของคลิปคือคุณแบงค์เพราะว่าเราติดต่อไป
เขาบอกว่าจริงผมตกใจค่าอาหารเครื่องดื่มที่ผมสั่งมา
คุณแบงค์สั่งอะไรบ้างอะต้มยำหม้อหนึ่ง
แล้วก็ผัดหมี่กึ่งจานนึงน้ำอารมณ์ขวดนึงมิกเซอร์เล็กน้อย

คุณแบงค์บอกแบบนี้ตอนที่ผมโวยวายที่ร้าน
ร้านบอกว่าจะลดราคาให้แต่สุดท้ายผมก็จ่ายเต็มแหละ

ต้องมาฟังเจ้าของร้านคาราโอเกะหน่อย
เขาบอกว่าอ้าวก็ร้านฉันเป็นร้านคาราโอเกะนี่
ไม่ใช่อาหารตำสั่งแล้วก็ไม่ได้สต๊อกวัตถุดิบเอาไว้

แต่ฉันต้องคิดราคาแพงสิมันปกติอยู่แล้ว อืม
พี่เบิร์ตอาจจะเข้าใจดีเรื่องนี้ ผัดหมี่กึ่งคืนนั้นน่ะไม่ได้มีแค่หมี่กึ่งอย่างเดียว เข้าใจ
ยังมีต้นทุนวัตถุดิบอาหารอื่นที่ราคาสูงก็ไข่ผักไง
พวกนี้ราคามันก็สูงฉันคิดราคาเหมาะสมแล้ว
ตามร้านคาราโอเกะทั่วไปเขาก็คิดแบบนี้นั่นแหละ แต่พอ
แต่พอร้านคาราโอเกะรู้เรื่องดราม่าเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะ
เอาแล้วฝั่งลูกค้าลูกค้าจะเอามาโพสต์เพื่อ
แต่ลูกค้าเขาก็เหมือนกับเป็นการตั้งคำถามแล้วก็บอกว่าให้ระวังละกัน
สำหรับใครที่จะสั่งอาหารร้านคาราโอเกะดูราคาก่อน

โปรดิวเซอร์บอกว่าเวลามันลันเข้ามาแล้วเลยเล่าเล่าเรื่องคาราโอเกะไม่ได้เลย

อยากฟังดีไม่ดีพาไปดูด้วยเลยก็ดี
เจ็บเจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ไม่แต่ว่าร้านค้าให้ดีที่สุดคือเขียนราคาติดราคาให้ชัดเจน